วันนี้วันที่หนึ่งนะคะกรกฎาคม
ก็เลยมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับข่าวแปลก
ต้นไม้แปลกสิ่งของแปลกมาฝากกันสักนิดหนึ่ง
พาคุณผู้ชมไปที่ภาคเหนือที่จังหวัดพยาว
เขามีชาวบ้านไปเจอต้นกล้วยประหลาด
เขาก็เลยพากันแห่ไปขอโชคขอลาบกัน
ส่วนที่เชียงใหม่ชาวบ้านไปซื้อลอตเตอรี่เลข สิบสามตอนนี้เขาบอกเป็นเลขดัง อืมขาย ค่ะ หนึ่งสาม
หมดแผงเลยนะคะบรรยากาศการซื้อลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดในพื้นที่เชียงใหม่คึกคักนะคะ
เพราะว่าประชาชนไปซื้อเลขหนึ่งสามจากผู้ค้าสลากทั่วเมือง
ตอนนี้เกลี้ยงแผงแล้วนะคะเลข๑๓
ทีนี้จากการสอบถามพบว่าสาเหตุที่ชาวบ้านเลือกซื้อ
ก็เพราะเป็นจำนวนนักฟุตบอลแล้วก็โค้ช
ซึ่งเข้าไปติดอยู่ในถ้ำหลวงมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
ซึ่งผู้ค้าสลากบอกว่าชาวบ้านทยอยมาซื้อเลขนี้
ตั้งแต่ช่วงหลังเกิดเหตุการณ์ก็ตอนนี้หมดเกลี้ยงไม่เหลือแล้ว
ไม่ต่างจากที่ชัยนาธค่ะบรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาในเมืองชัยนาธ
ซึ่งเป็นแหล่งขายสลากแหล่งใหญ่
มีชาวบ้านมาแห่ซื้อเลขเด็ดต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ซึ่งเลขเด็ดที่มาซื้อส่วนใหญ่ก็คือเลขทะเบียนรถของพระครูบาบุญชุ่ม
ยานสังวโรแห่งวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพงรัชฉานประเทศพม่า
ที่ได้เดินทางไปที่ถ้ำหลวงแล้วก็ทำพิธีไปเนี่ยนะคะ
ซึ่งรถที่พระครูบาบุญชุ่มได้เดินทางไปที่ถ้ำหลวง
ทำให้หนึ่งสามเนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งเลขดังขึ้นมาเหมือนกันนะคะ
อีกหนึ่งกระแสจากเรื่องของรถตอนนี้ถูกซื้อหมดเกลี้ยงแผง
โดยชาวเน็ตยังแห่แชร์ข้อความหากนำตัวเลขทะเบียนมาบวกกัน ทั้งหมด สี่ ตัว
ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็น สิบสาม อีกนะคะ
ซึ่งเป็นเลขทะเบียนเลขท้ายทะเบียนรถของพระครูบาบุญชุ่ม
และเลขจำนวนสมาชิกอันนี้ตรงกัน
ส่วนเลขอีกชุดดังไม่แพ้กันก็คือ
นายกรัฐมนตรีใช้ในการเดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่หน้าถ้ำหลวงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา

ส่วนที่จังหวัดพยาวชาวบ้านแห่ไปขอโชคลาภจากต้นกล้วยประหลาดที่อยู่หลังวัดศรีจอมเรือง
โดยต้นกล้วยต้นนี้เป็นกล้วยน้ำว้า ที่มีปลีกล้วยแทงออกมากลางลำต้นเลย
ชาวบ้านก็แห่ไปนับปลีกล้วยแล้วก็ผลกล้วยเพื่อหาเลขเด็ดตามความเชื่อ
นางมาลัยสุขยิ่งชาวบ้านในชุมชนวัดศรีจอมเรืองเล่าว่าเมื่อเห็นปลีกล้วยแทงออกมา
ก็เชื่อว่าต้นกล้วยต้นนี้ต้องมีเจ้าแม่ตานีสิงสถิตอยู่ในต้นกล้วย
ชาวบ้านก็เลยแห่มาขอโชคขอลาบกันค่ะ